ผ่านไปแล้วกับศึกลิ้นกับฟัน ที่คุณเต้ได้โชว์ความหวานแสดงความรู้ใจคว้าไปก่อนหนึ่งหัวใจ
มาแล้วนะครับศึกหวานมันฉันคือเธอนะฮะและแน่นอนครับเราจะ
สลับหน้าที่กันฝ่ายชายไปทำหน้าที่ของฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงมาทำหน้าที่ของฝ่ายชาย
สองคนนี้ก็เตรียมจะออกอยู่แล้วนะฮะ Baby Blue นะฮะกับ Hot Pink นะฮะมาแล้วเต็มที่เลยนะครับ งานบ้านงานเรือนเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยใครทำ

ผ้าถูบ้านทำกับข้าว เอ่องานบ้านต้องผู้หญิงฮะ โอ้เหรอแล้วคุณทำอะไร
ครับ อ๋อ เราก็นึกว่าคุณเป็นคนทำหมดเลยทำที่สั่งมาทำได้หมดทุกอย่างเลย คุณเต้ล่ะครับคุณเต้ทำ จริงป่ะ ก็ทำที่เขาสั่งมาเนี่ยครับ ทำได้หมดทุกอย่าง ผมก็ทุกคราบเหมือนกันครับ จัดการหมดครับ ใช่หมายถึงว่าที่บ้านที่บ้านนี่จัดการหมด คราบห้องน้ำนี่ใช่ไหม จัดการเองหมดเลย เหรอ ห้องน้ำผมก็ต้องขัดนะครับคุณวิลลี่ ไม่ใช่ขัดอย่างเดียวนะ
วิลลี่สักวันวิลลี่จะเจอ วันหนึ่งวิลลี่จะเจอ เห็นบอกว่ามีลืมของลืมของตลอดเลยอะพี่แตน กุญแจรถอยู่ โอ้ยตลอดเลย กุญแจรถในตู้เย็น หาไปอาทิตย์ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในตู้เย็น รถมันอยู่ที่บ้านดังนั้นเรารู้ว่ากุญแจมันอยู่ที่บ้าน
แต่มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ เย็นมาก
ในตู้เย็น อยู่จนขึ้นไอ้นี่ขึ้นน้ำแข็ง
ช่องฟิตเลยอะก็อยู่อย่างนั้นเลยอะอาทิตย์กว่าฮะต้องไปจ้างคนเข้ามาเปิดกุญแจให้อะคิดดูดิ แล้วเป็น
โอ้เมียคุณนี่เอง

ให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ
ในรอบนี้จะเป็นทีของฝ่ายหญิงครับ

ที่ฝ่ายหญิงต้องออกแรงแทนฝ่ายชาย
กับเกมตอกตะปูตำโป่ง

ต้องตอกตะปูให้ทะลุเนื้อไม้ไปโดนลูกโป่ง
ทั้งสิบลูกให้แตก
ฝ่ายหญิงของคู่ใดทำเวลาได้น้อยกว่า
จะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองหัวใจ
คุณน้ำหวานกับคุณเต้ได้เล่นก่อนนะครับคุณ
มีเทคนิคอะไรจะสอนภรรยาคุณไหม

ปล่อยไปตามอารมณ์พอใส่ชมพูปุ๊บ
ปล่อยไปตามอารมณ์จ้ะ

ถึงทีของสาวจะต้องมาฉายเดี่ยว
โชว์ความแมนแทนหนุ่มในศึกที่สองกันแล้วล่ะครับ
ตัวเล็กๆแต่แรงเยอะไม่เบาเลยนะครับเนี่ย

ถอนครับ เร็วเร็วเลย สองแล้ว แอบไปเรื่อยๆปล่อยปล่อยมันไป สามแล้วครับ
แต่ก็ตอกแบบกล้ากลัวกลัวล่ะครับ
แม่ตอบไปก็สะดุ้งไปเอ้ย

พักแป๊บ สามสิบห้าวินาทีครับไป

และก็ได้กำลังใจหวานจากคุณเต้

และตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับ

ด้วยกำลังใจและแรงเชียร์จากทั้งสองฝ่าย
ในเกมนี้คุณน้ำหวานก็ทำไปได้หกลูก
คุณแตนจะทำได้มากกว่าหรือไม่

สี่ห้าหกหกโป่งหกโป่ง โอ้ เก่งมาก เออ ดีมาก
ในเวลาหนึ่งร้อยวินาที

เหนื่อยมากกับอาการแบบนี้
เมื่อกี้มีเบี้ยวไปนิดนึงเสียเวลาไปหน่อย

ได้ไปหกลูกนะครับ

ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันครับว่าคู่ของพี่แตนกับพี่เพชรนะครับ

วันนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าคุณแตงกับคุณแตนกับลูกวูล์ฟเวอรีนของเรา
เนี่ยนะครับจะสามารถทำได้กี่ลูกนะฮะ

เคยตอกตะปูอยู่แล้วทำอะไรอยู่ที่บ้านที่ตอกตะปูเนี้ย

แล้วพอเขาค้อนปั๊บเราก็ต้องง้อไง นี่ไงดู มาเฮ้ย
ยอด เขามากันเป็นเซตของเขาเลยนะฮะ
คณะครอบครัวของเขาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วนะฮะ
โถแค่เริ่มจะตอกก็โดนนิ้วซะแล้ว

พอเริ่มจับหลักได้แล้วก็คล่องเลยล่ะครับ

คุณเพชรนี่ดีใจจนออกนอกหน้าเลยครับเนี่ย
ดีใจได้แป๊บเดียวเอ้าเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะครับ
หก แล้วสิบ วินาที สุดท้าย มามา มามามามา มา
แม่พอเริ่มรีบก็เริ่มเบี้ยว
คุณแตนจะทำได้อีกลูกหรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลูกเสมอกันเอาไปคนละสองหัวใจ ไอ้สิบ

นาทีสุดท้ายมันไม่สามารถตอกได้ใช่ไหม

ภาวนาให้มันทุบนิ้วตัวเอง
ภรรยาถือค้อนแล้วคุณถือตะปูให้เขา

ผมเนี่ยไม่รู้ว่านิ้วคุณรอดมาได้ยังไง

เอาจริงๆอยากรู้ว่าเกมนี้ยากตรงไหนครับพี่แตนครับ

ก็ใช้แรงอะผู้หญิงมันไม่ได้ใช้แรงอะ
แล้วตะปูนี่มีการเกี่ยวอย่างนี้ด้วยนะฮะผมเห็นแทนที่จะตองไปอย่างนี้พอมันเริ่มเบี้ยว่ ปุ๊บมีเกี่ยวเกี่ยวใช
ต่อไปของเรานี่เราจะให้ผู้ชายมาพิสูจน์ครับ
แล้วมาแก้มือเพื่อพิชิตสามหัวใจที่เรามีอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรากลับมากันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

และก็เป็นคุณน้ำหวานที่ได้กำลังใจดีจากคุณเต้
ถึงคราวที่สามีจะต้องมาแก้มือแทนภรรยาในช่วงหน้าครับ